เจ้าของอู่รถที่จังหวัดสงขลาก่อนสงกรานก็พาครอบครัวมาเที่ยวกรุงเทพเนี้ย
นะครับก็ปิดอู่ แต่รถที่จอดซ่อมก็จอดอยู่ใช่ไหม ครับ
ล้านบาทต้องมีครับงานนี้
เธอระวังนะ

อุ้ย

นี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีผ่านมาประสบเหตุครับ
ตอนแรกก็ไหม้นิดเดียวคุณผู้ชมดูตอนนี้สิ

ช่วยกันพยายามดับไฟนะครับ
ที่ไหม้รถของลูกค้าที่มาจอดรอซ่อมที่อู่ช่างหลี

อยู่ริมถนนลบบุรีราเมฆนะครับ
ตะบนคลองแหอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันเนี่ยดูดิตอนแรกเนี่ยตอนแรกแค่นี้

ครับกู้ภัยเทศบาลนครคลองแหนะครับ
มาถึงก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงลองคิดดูคุณผู้ชม

รถเก๋งรถกระบาดได้รับความเสียหายไปห้าคันมีอะไรบ้าง
มีเมอร์ซีเดสมีวอลโวมีนิสสันซันนี่
มีรถกระบะนาวาร่าแล้วก็มีมาสด้า

เป็นรถลูกค้ามาจอดรอซ่อมไงกับอู่ชักหลิวเนี่ยครับคุณผู้ชม
เนี่ยวอลโว่กับเมอร์ซีเดสข้างกันเลยเมื่อกี้
ฮะช่างหลิวหรือว่านายสามารถอ่อนโพธาเจ้าของอู่นะครับ
เพื่อนบ้านบอกโอ้โหเขาปิดอูพาครอบครัวไปต่างจังหวัด
เหตุการณ์นี้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดวันที่สิบเมษายน
เกือบตีสามไปเจอคนต้องสงสัย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนู่นเลนนอกเลนนอกนู่นน่ะเรามีลูกศรชี้อยู่

จอดหลังต้นไม้ตรงข้ามกับอู่ช่างหลิวครับ

จะเห็นชายต้องสงสัยคนนี้เดินข้ามถนน

สักพักมันจะมีแสงไฟวาบขึ้นมา
วาบขึ้นมาที่ย่าบนทางเท้า
คาดว่าจะเป็นแสงไฟจากการเริ่มเผาล้อรถยนต์ก่อน

จะเอาน้ำมันลาดที่ล้อที่ยางรถ

นายสามารถหรือช่างหลิวเจ้าของอู่ที่เกิดเหตุ

ครับมายืนดูสภาพอู่แล้วซากรถที่เสียหาย
เขาบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่ารถที่จอดซ่อมมันไฟไหม้เอง

แต่พอเห็นคลิปพลเมืองดีส่งมาให้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะโดนรอบวางเพลิงแล้วล่ะ
แต่สงสัยว่าทำไมถึงถูกวางเพลิง
ก่อนหน้านี้ช่างหลิวบอกเคยมีปัญหากับรุ่นน้องฝึกงานเคยมีปากเสียงแล้วเคยต่อยกันด้วยนะ
น้ำแข็งดองมันเจ็ดแปดเดือนมาแล้วนะ

นั่นไงก็ไม่เคยมีเรื่องกับคนอื่น

เดี๋ยวจะตรวจสอบบุคคลต้อง สงสัยในกล้องวงจรปิด อ้วนระวังหมา
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขอสารออกหมายจับนะครับ
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันก็พอเห็นอยู่นะ